คุณผู้ชมคะไปตามความคืบหน้าอุบัติเหตุ
ที่เป็นกระบะหนุ่มวัยสิบแปดปีขับมาแล้วก็แหกโค้ง
ไปชนบ้านแล้วก็ไปทับขาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีหน่อยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกก็ประมาณตีหนึ่ง

ซึ่งกระบะเชฟโรเล็ตคันนี้เนี่ยพุ่งเข้าชนบ้าน
จนเสาบ้านหักเลยนะคะทับขาเด็กหญิงวิชยาดาถิตโพอายุสิบสี่ปี
แล้วพลเมืองก็พลเมืองดีก็ต้องรีบไปนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
ส่วนในรถเจอคนขับคือนายสุธิพงศ์บุญสุภาพอายุสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลในรถเนี่ยไปเจอกระป๋องเบียร์ตกอยู่ด้วยนะคะ
และล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ
ก็พบว่าเด็กหญิงที่บาดเจ็บหมอให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว
น้องเนี่ยศีรษะแตกมีแผลถลอกตามแขนขาแล้วก็มีญาติคอยดูแลอยู่
ส่วนตัวบ้านอันนี้คือหลังจากเกิดเหตุเลยนะคุณผู้ชม
เห็นไหมคือบ้านเนี่ยเสามันหักเลยค่ะ
แต่มีรถเหมือนกับไปค้ำยันอยู่ที่ตัวรถ
ทีนี้พอเอารถออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องเอาเสาไปค้ำยันน้ำหนักของตัวบ้านไว้
เอาเสาเหล็กเสาไม้ใหญ่เนี่ยเพราะว่ากลัวว่าบ้านมันจะซุดลงมา
พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อก็กำลังหลับสนิทอยู่เลย
อยู่ดีมีเสียงเหมือนกับฟ้าผ่าดังมาค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกสาวที่นอนที่ห้องโถงเรียกพ่อจ๊ะแม่จ๊ะ

ทีนี้พ่อรีบวิ่งออกไปดูเห็นฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็ตามหาลูกจนรู้ว่าลูกถูกรถทับขาซ้ายโผล่ออกมาแค่หัว
ตอนนั้นได้ยินแต่เสียงนะแล้วก็มันเหตุการณ์ความวุ่นวายชุลมุนด้วย
แต่เขาบอกว่าโชคดีมากเฉียดไปนิดเดียวไม่งั้นนะ
รถคันนี้ทับตัวของน้องถ้าทับตัวนะเสียชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องคดีเจ้าหน้าที่ก็มาเก็บรวบรวมหลักฐานต่าง

ต้องรอคุณหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนว่าน้องวัยสิบสี่ปี
ได้รับบาดเจ็บหรือว่าบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน
ส่วนคนขับเองก็จะต้องรอให้คุณหมอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายก่อน
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเจอกระป๋องเบียร์ตกอยู่ในรถ
แล้วตัวคนขับเองตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวนะคะ ครับ